คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงปัญหาโรคไข้หวัดใหญ่ถือว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยก็เคยประสบมานะคะ
สำหรับบางคนถือว่าเป็นกิจวัตรประจำปีเลยด้วยซ้ำค่ะ
และที่ผ่านมาคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าประเทศไทยต้องนำเข้าวัคซีน
ป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่บางคนเพิ่งอาจจะทราบปัญหานี้นะคะ
จุดนี้เองค่ะทำให้รัฐบาลนั้นเล็งเห็นความสำคัญ
ก็เลยเป็นที่มากับโครงการผลิตวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่
เพื่อรับมือกับประชากรที่เสี่ยงเป็นโรคนี้เพิ่มขึ้นในอนาคต
ที่สำคัญโรคไข้หวัดใหญ่ในแต่ละปี
มีสายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
และวันนี้ค่ะเราก็เลยจะมีการพูดคุยประเด็นนี้กันนะคะ
เพื่อแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เภสัชกรพิพัฒน์นิยมการนะคะ รองผู้อำนวยการ
แล้วก็บอกเล่าถึงโครงการให้ฟังด้วยสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นถามก่อนเลยว่าโครงการนี้นี่ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วคะ
ครับก่อนอื่นผมขออนุญาตเรียนถึงที่มาของโครงการนี้ก่อนนะครับ
เมื่อสมัยที่มีการระบาดโรคไข้หวัดใหญ่เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยเก้า นะฮะ
ในปีนั้นมีการระบาดใหญ่มาก องค์การเภสัชกรรม
โทษนะประเทศไทยเนี่ยต้องนำเข้าวัคซีนจากต่างประเทศ
ซึ่งการนำเข้าในช่วงนั้นเนี่ยมีการระบาดทั่วไป
ทำให้วัคซีนเกิดการขาดแคลนนะฮะ

เพื่อป้องกันความขาดแคลนในเรื่องของวัคซีนนะฮะ
และให้ประเทศเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้นะฮะ
ก็เลยให้มีโครงการก่อสร้างโรงงานผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่ขึ้น นะฮะ อืม
ตั้งแต่นั้นมาแล้วก็มีการออกแบบและก่อสร้างมา
แต่ว่าการก่อสร้างได้มาหยุดชะงักอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ ค่ะ
เนื่องจากปัญหาการเปลี่ยนแบบและการแก้ไขแบบ
เพื่อให้รองรับในการผลิตในกรณีที่เกิดการระบาดใหญ่นะฮะ
เพราะฉะนั้นในหลังจากนี้แล้วณปัจจุบันนี้เนี่ย
ก็สามารถที่จะดำเนินการก่อสร้างต่อได้แล้ว
ซึ่งคาดว่าในโครงการนี้เราจะใช้ระยะเวลาอีกประมาณ หนึ่งปีครึ่งนะครับ
หนึ่งปีครึ่งหลังจากนี้ หลังจากนี้ครับ
เพื่อที่จะก่อสร้างให้แล้วเสร็จนะฮะ

ก็จะต้องมีการตรวจสอบทดสอบในกระบวนการผลิต
มีการขึ้นทะเบียนกับสำนักงานอาหารและยานะครับ
ซึ่งจะใช้เวลาอีกประมาณปีเศษ
ซึ่งก็น่าจะมีหลังจากนี้ไปก็น่าจะมีวัคซีน
ที่จะมาใช้ในประเทศได้นะครับ
โดยโครงการวัคซีนของเราเนี่ยโรงงานนี้เราจะสามารถผลิตวัคซีนในปกติเนี่ยสองล้านโดส

แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มกำลังผลิตได้เป็น สิบ ล้านโดส

เราสามารถจะผลิตเป็นชนิดเรียกว่าเป็นชนิดเชื้อเป็น
ซึ่งจะทำให้สามารถเพิ่มปริมาณการผลิต
เพื่อรองรับความต้องการในประเทศได้ถึง หกสิบ ล้านโดส
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็ถือว่ามีความเพียงพอกับความต้องการ
ถ้าเกิดว่าในอนาคตประชาชนเสี่ยงที่จะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่เพิ่มมากขึ้น
ครับก็ก็ต่อไปนี้ก็จะสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้แล้วนะครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับโรคไข้หวัดใหญ่ครับ
พูดถึงก่อนหน้านี้ผลงานขององค์การเพศรัชกรรมเอง
มีการคิดค้นวัคซีนหรือว่ามีผลงานอะไร
ก่อนหน้านี้ออกมาก่อนในโครงการวิจัยด้วยบ้างไหมคะครับ
ในในเกี่ยวกับโครงการวิจัย ไข้หวัดใหญ่เนี่ย
มีการวิจัยมาอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เนี่ย

ตอนนี้ในในวัคซีนที่จะมาผลิตที่โรงงาน ใหม่เหล่านี้
ก็มีการที่ทดสอบทางคลินิกนะฮะ
ในเฟสที่สองแล้ว
ก็จะมีการทดสอบในการทดลองทางคลินิกต่อไป
ซึ่งก็จะไป สัมพันธ์กับการก่อสร้างโรงงาน
ซึ่งถ้าแล้วเสร็จก็จะสามารถผลิตได้เลยครับ

เกิดมีโรคไข้หวัดใหญ่ระบาดหนัก
เราก็สามารถผลิตวัคซีนป้อนได้เลยไหมคะ?
ตอนนี้เราถ้ามีความจำเป็นเราก็สามารถผลิตได้
แต่อาจจะยังได้ปริมาณ ที่ที่จำกัดอยู่ จำกัดค่ะ
เป็นลักษณะอาจจะเป็นเชื้อเป็น
ที่เราได้มีการขึ้นทะเบียนไว้แล้ว
แต่ก็อันนี้ก็คงคิดว่าถ้าให้พร้อมจริง

จะมีห้องปฏิบัติการเต็มรูปแบบมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเป็นการรองรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง

ทีนี้ถามต่อว่าเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่

จะมีการวิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
รองรับในเรื่องของสายพันธุ์ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป

มีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์อย่างรวดเร็ว
นะฮะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการวิจัยพัฒนาควบคู่ไปกับการผลิตครับ

เราจะสามารถผลิตวัคซีนอย่างอื่นได้ด้วยไหม
รวมถึงตอนนี้เป็นกระแสเป็นประเด็นมากสำหรับไข้เลือดออก
อันนี้เราจะมีการวิจัยแล้วก็พัฒนาในการที่จะหาวัคซีน
หรือว่าพยายามที่จะต้านไวรัสเหล่านี้ได้ด้วยไหมคะ?

องค์การเภสัชกรรมมีการร่วมทุนกับบริษัทต่างประเทศนะฮะ

ซึ่งในระยะต่อไปก็มีแผนการที่จะมีการผลิตเป็นวัคซีน

แต่ก็ยังอาจจะอยู่ในอีกระยะเวลาหนึ่ง

ช่วงนี้ผมคิดว่าในการที่ดูแลเรื่องไข้เลือดออก
คงจะต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความจำเป็น

อันแรกนะฮะป้องกันพวกเกี่ยวกับ สาเหตุก่อนนะฮะสาเหตุใช่ไหมคะ
เราก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์ขององค์การเพศรัชกรรม
ที่ใส่ไปในน้ำเพื่อฆ่าตัว ลูกน้ำยุงลายพวกนี้

หรืออีกอันเราก็ต้องป้องกันการไม่ให้ยุงกัด
แล้วก็เหมือนจะมีผลิตภัณฑ์ที่ทาเพื่อป้องกันยุงนะฮะ
ซึ่งขององค์การเพศรัชกรรมเราก็มีการออกผลิตภัณฑ์มา

ซึ่งมีผ่านการทดลองแล้วก็วิจัยได้
สามารถป้องกันยุงลายได้สามชั่วโมง
นะฮะ อันนี้คือสำหรับยุงลายด้วย
แล้วก็ยุงทั่วไปก็ประมาณหกชั่วโมง
อันนี้ก็มีการทดลองนะฮะแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้

ก็คือเท่ากับว่าตอนนี้เน้นเรื่องของการป้องกัน
แต่ว่าเรื่องของการวิจัยพัฒนาวัคซีนก็ยังไม่ได้หยุดนิ่ง

ทางไทยเราเองจะสามารถผลิตวัคซีน
แล้วก็ผลิตเรื่องของยาป้องกันต่างของโรคได้เพิ่มมากขึ้น
ที่เราจะได้ไม่ต้องไปนำเข้าด้วยใช่ไหมคะ
งั้นพูดถึงปีครึ่งโรงงานน่าจะสร้างเสร็จ
เห็นว่ามีโรงงานสองแห่งด้วยกันใช่ไหมคะ?
ครับในโรงงานอีกโรงงานคือโรงงานผลิตยา
ที่อยู่รังสิตคลองสิบนะฮะ
ซึ่งเป็นการก่อสร้างมาใช้ระยะเวลามาพอสมควร
ซึ่งตอนนี้เนี่ยสร้างสำเร็จแล้ว
แล้วก็สามารถเริ่มเริ่มดำเนินการผลิตยาได้แล้วนะฮะ
แต่ว่าในการผลิตยาของโรงงานใหม่เนี่ย
ก็มีขั้นตอนตามที่คณะกรรมการอาหารและยากำหนด
มีการที่ต้องย้ายทะเบียนย้ายในเรื่องของการผลิตมา
เพื่อตรวจสอบให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากโรงงานใหม่เนี่ย
คุณภาพดีเท่าเดิมนะฮะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ค่ะ
นั้นก็อยู่ในช่วงเวลาเรียกว่าเปลี่ยนถ่ายในการผลิตนะครับ
ก็อีกสักระยะหนึ่งก็คงจะผลิตได้เต็มที่ครับผม
งั้นสอบถามนิดนึงก็แล้วกันนะคะว่าอย่างไข้หวัดใหญ่เนี่ย
คือแต่ละปีมันมีสายพันธุ์ออกมาใหม่มากเลย
แล้วทีนี้เราเวลาเราผลิตวัคซีนมาเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า
จะเป็นของสายพันธุ์ไหนจะเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือสายพันธุ์เก่าอย่างไร
แล้วก็ดูว่ามีการพัฒนาสายพันธุ์เป็นยังไงมีการวิจัยพัฒนา
อาจจะต้องมีการอันนี้ต้องต้องทำงานเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อย่างระหว่างชาตินะฮะทำงาน ในระดับประเทศ ค่ะ

ก็คือเราก็พัฒนาควบคู่กันไประหว่างประเทศด้วยแล้วก็ในภายในของประเทศไทยเราเองด้วย
อีกหนึ่งคำถามอันนี้ขออนุญาตถามแทนคนดู
เชื่อว่าหลายคนที่ชมอยู่ทางบ้านคงอยากจะทราบ
ถ้าเกิดว่าประเทศไทยสามารถตั้งโรงงานห้องปฏิบัติการผลิตวัคซีน
เรื่องของไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกได้เองแบบนี้
เพราะฉะนั้นราคาก็น่าจะถูกลงกว่าการนำเข้าใช่ไหมคะ

คือคือเรียนเรียนว่าในในเรื่องของราคาวัคซีนเนี่ยมันมีความเหมือนกับเป็นตลาดที่ไม่สมบูรณ์
ในกรณีที่เกิดการขาดแคลนเนี่ยราคาวัคซีนจะพุ่งสูงขึ้นมาก

กรณีที่อย่างระยะที่การระบาดไม่มากกำลังการผลิตในโลกเหลือมากก็จะถูกลง
ฉะนั้นการผลิตที่โรงงานเราถ้าในระยะปกติอาจจะต้นทุนสูงกว่าราคานำเข้าก็ได้
เพราะว่ามันไม่ได้มีการระบาด
แต่ถ้าเมื่อใดที่มีการระบาดขึ้นมาความต้องการเยอะ
เราก็สามารถเพราะฉะนั้นในบางช่วงที่ที่ไม่มีการระบาดก็อาจจะต้องมีการ subsidize

คือการทำตรงนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ได้หวังเรื่องของกำไร แต่หวังเรื่องของการพึ่งพาตนเอง ค่ะ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความหวังนะคะที่เราจะได้มีวัคซีนใช้
สำหรับเวลาที่เกิดโรคระบาดภายในประเทศของเราเอง

แล้วก็คือบางทีเวลาการนำเข้าหลายประเทศระบาดพร้อมกัน

ครั้งนี้เป็นนโยบายที่ร่วมกันทั้งองค์การเพศรัชกรรม
แล้วก็รัฐบาลเองที่จะสามารถให้เราเนี่ยยั่งยืน

ก็รอกันอีกสักนิดนึงอดใจรอ

ปีครึ่งเพื่อที่เราจะได้มีวัคซีนใช้กัน

วันนี้ขอบคุณเพศรัชกรพิพัฒน์มากนะคะ

ได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับวัคซีนไปแล้วนะคะ

เพราะว่าเรื่องรอบขอบสนามคุณชนะมารอแล้วค่ะ ค่ะ